นับสนุนโดยใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
เรามาฟังอินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทพร้อมกันเลยครับ

ยังไงคะ
เหมือนจะเป็นเพลงแห่งความหวัง

คุณซือนี่กากบาทมาแต่ไกลเลย
เพลงนี้ร้องมาตั้งนานทิ้งมานานแล้ว

เพลงนี้ร้องมา ประมาณสองปีสามปีแล้ว ตั้งแต่

ลุงชัยกับป้ายายไม่ได้เป็นคนเทรนด์

ใช่เขาร้องอยู่กับพ่อกับพี่เขา

เพลงนี้เขาร้องกับพ่อเขาล่ะ

เพลงนี้ สมัยก่อน
เนี่ยร้องกันเรียกว่าถอยหลังร้องกันได้เลยนะ

ถ้าหยุดรับหนึ่งแสนบาท

แล้วก็ยุติการแข่งขัน
แต่ถ้าอยากได้อีกหนึ่งแสน

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
น้องข้าวหอมครับจะสู้หรือจะหยุด
อยากไปหาค่ะแต่ แม่ไม่มีเงินที่จะพาเราไปได้
แล้วช่วงนั้นติดสอบด้วย

เราได้ไปงานหรือเปล่า?

ไม่ได้ไปค่ะ

แม่ไม่มีตังค์ให้หนูไป

งานศพก็มีทีมงานที่เขาทำช่วยค่ะ

หรูหราอะไรมากมายค่ะอนาถา
แล้วตอนโทรบอกลูกว่าพ่อเสียพี่ต้อง
บอกเนยฟังนะฟังแม่

ต่อไปนี้ก็คือแบบบอกว่า

ติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อตอนเช้า
เนยพอเนยรู้ว่าพ่อเสียแล้วตอนนั้นรู้สึกไงลูก

ก็พยายามเอาค่ะ

กลัวเขาจะสอบไม่ได้ด้วย

แต่พอประมาณวันที่สามสิบเขาส่งเกรดมาให้ดู
เราแบบดีใจมาก

เครอเมีย

นั่นคือสิ่งที่เนยกรุณาแม่มาก

ยายกลับไปอยู่ที่บุรีรำกับยาย

อยากจะ สันเสริญในความแข็งแกร่ง ของเนย

ชีวิตมัน ไม่ต้องสมบูรณ์แต่เราก็ดีได้

ไม่ต้องเหมือนใครเราก็ดีได้
ไม่ต้องมีครบเราก็ดีได้

จงดีนะเนย

แต่อดใจไม่ไหวจริง

เพลงที่ร้องให้พ่อฟังล่าสุด

เพลงนี้จะส่งไปถึงหัวใจของพ่อค่ะที่เฝ้ามองเฝ้ามองการเติบโตของลูก
เฝ้ามองความเข้มแข็งของแม่
เราจะใช้หัวใจทุกดวงที่อยู่ที่นี่ค่ะช่วยกันฟัง

ค่ะ ได้แค่ยืนมืนอยู่ไกลๆสายตาของเธอและความเหงา ว่าเรื่องราวแต่ความล้อมรอบตัวเธอ ไม่เคยมีฉันอยู่ในนั้น และคงไม่มีวันนั้นเลย
ฉันทำได้เพียงให้ความฝันปลอบใจในค่ำคืน
แค่เฝ้ามอง แค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป
ก็เธอรับรู้ และเธอจะมองมาสักครั้ง

อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
ได้แค่ยินเสียงเบาๆให้ยามรำพัน
ว่าฉันรักเธอฉันรักเธอ
อย่าให้ได้ยินคำในหัวใจ
แต่มันคงเบาไม่ถึงเธอ

ก็คงสลายไป
แม้มันจะมีอยู่บางครั้ง
ที่เราเผอิญได้ใกล้กัน
สายตาที่เธอก็มองข้ามผ่าน
ไปอยู่ ทุก ใจ ทันที
แค่เฝ้ามอง แค่ชื่นใจ
แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป

ก็เธอจะมองมาสักครั้งหนึ่ง
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
ได้แค่ยินเสียงเบา
ในยามรำพังว่า

อย่าให้ได้ยินคำในหัวใจ
แต่มันคงเบาไม่ไรถึงเธอ
ให้คำว่ารักคงปลิว
ไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอ
แล้วก็คงสลายไป เพลงนี้ ขออุทิศให้ แด่พ่อ และสามีอันเป็นที่รักค่ะ คุณนิดหนึ่งค่ะ
ข้าวหอมนะครับได้มาร่วมร้องเพลงนี้เพื่อเป็นเกียรติให้กับทางครอบครัวของคุณพัฒน์ก็หวัง
เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไปนะครับเราขอเป็นกำลังใจให้
ครอบครัวคุณพัฒน์นะครับให้ผ่านจุดตรงนี้ไปได้นะครับ
เริ่มต้นสิ่งที่ดีกับน้องข้าวหอมวันนี้ที่เขาทำได้นะครับ
ทางรายการเราก็ยินดีจะมอบสิ่งต่างให้แล้วก็ต้องขอขอบคุณ
บุคคลดีในสังคมที่ยังมีอยู่จริงนะครับคุณชัยกับคุณยาย
เจ้าของอพาร์ทเมนต์ที่ให้ที่พักพิงกับคุณพัฒน์เป็นเวลาหลายปีทีเดียว
ชีวิตยังคงเดินหน้าต่อไปเกมจบแล้วแต่ชีวิตยังไม่จบ
เราต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับ นี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะ นะฮะ
ก็มาติดตามนักสู้ชีวิตคนต่อไปของรายการเรานะครับ
ว่าเรื่องราวเขาจะเป็นอย่างไรเราจะช่วยเขาได้แค่ไหน
วันนี้เราก็ปิดรายการด้วยความ ทราบซึ้งแล้วก็อิ่ม
ด้วยเพราะว่าทำไปได้หนึ่งแสนบาทนะคะหนึ่งแสนบาทนี่
เป็นทุนไปต่อชีวิตได้อีกเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมที่รักสามารถติดตาม
รายการของเราได้ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะแต่ว่าดูรายการของเราแล้ว
อย่าเปลี่ยนช่องค่ะรายการดีอีกหนึ่งรายการรอเราอยู่นะคะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ เปิดค้างไว้ที่ช่องสามสิบสอง
นี่นะครับไทยรัฐทีวีนะครับแล้วกลับมาพบกับเราได้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์วันนี้พวกเราทุกคน ต้องขอลาไปก่อนนะครับ

แม่ของป้านะเขาคลอดป้าแล้วเขาก็อุ้มออกมาจากโรงพยาบาล
เขาก็เลยฝากแม่ค้าไว้แม่ค้าคนนั้นก็คือแม่ทุกวันนี้ที่เลี้ยงป้ามา
จนป้าเป็นคนกระทั่งทุกวันนี้รักมากค่ะรักยิ่งกว่าใครในโลกนี้
ตอนนี้แม่อายุเก้าสิบห้าแล้วค่ะภูมิใจที่ได้ดูแลท่าน
คนก็ไม่ใช่แม่แต่เขาก็ยังดูแลเรารักเรา
อดแกก็ยอม ข้าวนะคะมีนิดนึงแกก็ไปจับมะละกอ
ปอกสับแล้วก็เอามาหุงกับข้าวให้ลูกกิน
ลูกอิ่มแกถึงจะกิน ขนาดนั้นเลย